อย่างผู้ใหญ่เองก็ดีเนี่ย
เวลาทะเลาะกันก็จะจบปัญหาด้วยความรุนแรง
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่กรสินคุณผู้ชม
สองสามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะกันนะฮะ
คือฝ่ายผู้ชายเนี่ยเป็นผู้บริหารของโรงเรียนนะครับ
ทะเลาะกันกับภรรยามีปากเสียงกันรุนแรงครับ
ภรรยาไล่ออกจากบ้านก็มีการเก็บข้าวของแย่งข้าวของกัน
สักพักหนึ่งมีเสียงปืนดังขึ้นมา
ฝ่ายผู้ชายถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ภรรยาเขาอ้างว่าเป็นการปืนลั่น
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฝ่ายสามีนั้นเสียชีวิตช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เองนะครับ
ที่เกิดเหตุคือบ้านพักอยู่ที่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสมเด็จจังหวัดกรสิน
ตำรวจบอกว่าเมื่อช่วงเย็นของวันพุธ
ได้รับแจ้งว่าดรรัฐศาสตร์พาณิชพงพักอายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมบาดเจ็บสาหัส
ก็เลยรีบประสานรถกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลในพื้นที่
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลขอนแก่นกระทั่งได้เสียชีวิตเมื่อวาน

จากการสอบสวนนางมะยุราภรรยาของดรรัฐศาสตร์เขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่ออกไปทานข้าวนอกบ้านกัน
ระหว่างนั้นมีโทรศัพท์สายหนึ่งนะโทรศัพท์เข้ามาที่เครื่องของสามี
แล้วทางด้านของนางมะยุราเนี่ยถามไปว่าใครโทรมา
แต่สามีเนี่ยตอบไม่ได้ตอบเธอไม่ได้ว่าใครโทรมา
ก็เลยแบบอ้าวยังไงใครโทรมาก็บอกไม่ได้จากนั้นก็เลยกลับบ้าน
แต่ว่านางมายุรานั้นยังคงถามซ้ำด้วยความสงสัยว่าคนที่โทรมาตอนกินข้าวเนี่ยใครทำไมถึงบอกไม่ได้
ก็เลยนำไปสู่เรื่องราวของการทะเลาะกันมีปากเสียงกันแรงขึ้นแรงขึ้น
และนางสาวมายุราก็เลยไล่สามีให้เก็บของออกจากบ้านไปเลย
ถ้าตอบไม่ได้แสดงว่าคนนั้นอาจจะเป็นมือที่สามหรือเปล่า กิ๊กหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ กิ๊กหรือเปล่า
กระทั่งราวสักตีสี่ครึ่งสามีเก็บข้าวของแล้วก็เสื้อผ้าใส่กระเป๋าจริง
ทีนี้ก็เลยมีปากเสียงกันยื้อแย่งข้าวของกันอีกคนจะไปอีกคนจะให้อยู่มาเคลียร์กันก่อนแบบนี้นะฮะ
ซึ่งก็มีการนำปืนของสามีออกมาด้วยจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
พอมีปากเสียงกันแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดและร่างของสามีก็ล้มลงฟุบลงไปนะฮะ
และนางมะยุราก็เลยรีบไปแจ้งกู้ภัยให้ไปช่วยนะครับ
หลังจากนี้นะฮะตำรวจก็จะมีการสอบปากคำนางมายุราอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่ามันเกิดจากปืนลั่นจริงหรือตั้งใจจะยิง
แล้วก็จะมีการตรวจสอบเรื่องของขม่าวดินปืนก่อนจะดำเนินคดีต่อไปนะครับ
สำหรับดรรัฐศาสตร์นั้นเป็นผู้บริหารของโรงเรียนเอกชนในอำเภอสมเด็จนะฮะ
ซึ่งมีวิสัยทัศน์ยาวไกลเป็นคนบุคลิกดีนะฮะ
ขณะที่ฝ่ายภรรยาเองก็เป็นเจ้าของธุรกิจน้ำปลาร้านะครับ
ก็ส่งขายหลายจังหวัดทางภาคอีสานก็คือต้องบอกว่าทั้งสองคนก็มีฐานะประมาณหนึ่งเลยแหละ
แต่ก็มีเรื่องราวระหว่างความรักที่ไม่ลงรอยกัน
ก็คือมีคนโทรมาแล้วตอบไม่ได้นำไปสู่เหตุการณ์สลดแบบนี้รับวันวาเลนไทน์นะครับ